คุณผู้ชมมาแล้วตอนนี้เนี่ยบรรดาชุดตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิป่อเต็กตึงที่
ฉะเชิงเซาเขาไปตั้งศูนย์ช่วยเหลือนะอยู่ที่อุบลแล้วเพราะว่าตอนนี้อุบลหนักสุดเลย
ปรากฏว่าไปแล้วคุณผู้ชมไม่ได้ช่วยแค่คนนะ สุนัขก็ต้องช่วย ฮะ นั่
เวลาเอาข้าวกล่องเอาแพ็คน้ำดื่มไปต้องติดอาหารสุนัขไปด้วยฮะ
เพราะสุนัขติดอยู่บนหลังคาแบบนี้ โอ้โหลำบากเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูหน่อยฮะ ครับ
เขาก็มีชีวิตเหมือนกัน ใช่ครับเพราะอย่างที่บอกคือพอน้ำท่วมมันไม่ได้เดือดร้อนแค่
ใช่ หมาก็มีเหมือนกันบางบ้านมีไก่ด้วยนะ เออเดี๋ยวให้ดูกัน
นี่แหละฮะ กู้ภัยเขาต้องติดอาหารหมาไปด้วย อย่างอันนี้เขาบอกเอามาสิบถุงนะ
แต่ยังช่วยหมาออกมาไม่ได้ครับคือมันเป็นคนละชุดกันชุดนี้
จะเอาพวกบรรดาเครื่องยังชีพถุงยางชีพอะไรแบบนี้ไปแจกไว้ก่อน
แล้วก็จะเทไว้ให้อย่างที่เห็นเพราะว่าอาจจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้กันอยู่อีกสักพักเลยครับ
กว่าน้ำจะลดเนี่ยส่วนการเตรียมรับมือผู้ป่วยฉุกเฉินเราทำยังไง
ชุดตอบโต้ภัยพิบัติครับของมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็เตรียมรถพยาบาลแบบโฟร์วิลเลยนะขับเคลื่อนสี่ล้อแบบยกสูง
ไว้ใช้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยในช่วงน้ำท่วมครับ แล้วก็ยังมีเรือท้องแบนด้วย
นี่รถไม่พอรถโฟลวิวไม่พอมีเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์
ไว้ลำเลียงผู้ป่วยในจุดที่น้ำท่วมสูงก่อนจะมาถึงรถพยาบาลอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ด้วยฮะ
ภารกิจหลักช่วงนี้ก็คือเอาน้ำดื่มเอาอาหารพร้อมทานนะต้องเป็นอาหารพร้อมทานนะ
ใช่ ยายา เออ ครับ จะให้ไปประกอบอาหารเองก็ ลำบาก ช่วงนี้ เออต้องเป็น อาหารกล่องหรือ ไม่ก็เป็นอาหารแบบไม่ ไหว
ที่อุ่นมาแล้วล่ะพร้อมทานเลยเอาไปแจกจ่ายประชาชนที่ติดอยู่ตามบ้านเรือนแบบนี้ครับค่ะ
นี่ใส่กล่องมาเลยบ้านนี้ได้ไปสี่ห้ากล่อง บ้านส่วนใหญ่เนี่ยชั้นล่างก็ท่วมหมดแล้ว อืม
เจ้าของบ้านก็ต้องอพยพกันไปอยู่บนชั้นสองครับเวลาเดินมารับอาหารและน้ำดื่มก็ต้องเดินบนหลังคากันแบบนี้ครับ
พี่ๆกู้ภัยบอกว่าการออกไปช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงนี้ สิ่งที่ต้องระวังให้ดีเลยคุณผู้ชมฮะ
กระแสไฟฟ้า เพราะบางบ้านเนี่ยอาจจะตัดกระแสไฟฟ้าไม่หมดครับ ใช่
มันจะมีบางจุดไฟรั่วอยู่บ้างตามสังกษีตามหลังคา
ส่วนยอดแจกข้าวกล่องเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม ยี่สิบแปด กันยายนวันเดียว
ที่อำเภอวารินชำราบแจกไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชุดด้วยกันครับ
ผมย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมนะเวลาที่น้ำยังท่วมอยู่เนี่ยนะครับ
อาหารปรุงสุก ปรุงสุกเท่านั้นที่จะไปแจกให้เขา
เพราะอะไรอะเขาไม่มีไฟฮะนะครับแล้วแล้วเอาไปให้อะไม่ต้องอาหาร
ไม่ต้องวิลิสมาหลาอะไรทอด
เนื้อทอดไก่ทอดหมูทอดไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียวแบบนี้
ง่ายและไม่เสียง่าย นะครับครับ
ส่วนไอ้ข้าวสารอาหารแห้งไปคำคล้องจอง

เอาไปตอนที่น้ำเขาลดแล้ว
เริ่มพอที่จะทำกินในครัวได้เองแล้วเสียบไฟได้แล้ว
แล้วปลากระป๋องอย่าหาว่าผมเรื่องมากเลยนะ
ปลากระป๋องก็เลือกรุ่นที่มันเป็นหูเปิดหน่อย
เพราะจังหวะนี้มันหาที่เปิดยาก เออใช่
มีดไม่รู้อยู่ไหนไอ้ที่เปิดกระป๋องไม่รู้อยู่ไหน

ถุงดำเอาไปทำไมระเบิด
ห้องน้ำเขาเข้าไม่ได้ครับ ใช่
เอาถุงดำให้เขาขับถ่ายหน่อย

นมเด็กครับนมผงเด็กเล็กกับนม ยู เอส ที นะครับ
เผื่อไปหน่อยนมผงเด็กเล็กบ้านไหน

แล้วน้ำสะอาดก็เป็นแพ็คเอาไป
ส่วนนม ยู เอช ที ก็ไว้ให้เด็กโตกินใช่ไหมน้ำแข็ง

อย่าลืมส่วนนี้โอ้ยยังยังเกือบลืมเกือบลืม
สุภาพสตรีจะว่าผมผ้าอนามัย
ผ้าอนามัยติดไปอีกสักหน่อยนะครับ
ผู้หญิงก็ต้องใช้กันเพราะนี่ประเมินดูแล้ว

ไม่รู้จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติหรือเปล่า
คือต่อให้อิทธิพลจากโนรูมันหายไปแล้วเนี่ย
แต่น้ำยังอยู่ไงน้ำยังระบายไปไม่หมดนะครับ
ดูแต่ละหลังเนี่ยโอ้โหชั้นหนึ่งก็ไม่รอดแล้วนะ